เดี๋ยวพาไปดูบรรดาฝูงลิงสแหมที่ออกมาเล่นน้ำโชว์นักท่องเที่ยวกันหน่อยดีกว่า

เวลาเขาทำอะไรก็คือมันจะรู้สึกว่าน่ารักตลกไปหมดเลยอะค่ะ
นี่เป็นความน่ารักน่าชังของเจ้าลิงสมนับสิบตัว
กำลังว่ายน้ำเล่นคลายร้อน
ช่วงนี้ร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่หน้าหนาวนะ

อ๋อ คือเขากำลังเล่นน้ำกันอยู่ภายในวัดถ้ำเสือวิปัสนาอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
ก็ชวนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะให้ความสนใจกับฝูงลิงจ๋ออย่างมากมายเลยทีเดียว
แถมสร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวได้มากเลยนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นภาพที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก
ซึ่งสาเหตุที่ฝูงลิงลงมาเล่นน้ำก็เพราะว่าฝนทิ้งช่วง

ส่งให้มีอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว
ฝูงลิงสมก็เลยลงมาจากภูเขาเพื่อเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากแบบนี้

น่ารักดีเหมือนเวลาดิฉันจะเล่นน้ำกับคุณก็จะกดลงไปแบบนี้นะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ลิงเล่นน้ำแล้ว
จะช่วยให้ลิงอารมณ์ดีขึ้น
ทำให้เขาไม่ดุร้ายนะคะ
ซึ่งชาวบ้านและนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าไปดูใกล้ได้ไปถ่ายรูปกันได้
ขณะเดียวกันทางวัดได้สร้างสระน้ำเอาไว้ตามจุดต่าง
เพื่อที่จะให้ลิงได้ดื่มกินแล้วก็เล่นน้ำในช่วงที่มีอากาศร้อนจัดด้วยนะจ๊ะ
ลิงที่นี่ก็เป็นลิงน่ารักนะคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดกระบี่ที่วัดถ้ำเสือวิปัสนานะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ถ้าไปที่กระบี่ก็ควรไปที่นี่ไปไหว้พระแล้วก็ไปดูความน่ารักของลิง
ลิงมันเล่นน้ำมันดำน้ำเลยคิดดูแล้วกัน
เดี๋ยวต่อไปลิงจะลงไปดำดูปากการัง